ตำรวจคอมมานโดกองปราบนะครับได้บุกจับตัวหัวหน้าขบวนการที่ร่วมกันก่อเหตุยิงคู่อริเสียชีวิต หก คนภายในวินรถตู้ที่สถานีขนส่งหมอชิดได้แล้วนะครับ
พร้อมกับส่งชุดติดตามอีกหนึ่งคนในพื้นที่ภาคเหนือ ขณะที่ตัวผู้ต้องหายังให้การปฏิเสธ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณภูริพัฒน์บุญนินครับ
นายสุรชัยสร้อยทองหรืออีกฉายาหนึ่งคือต้นห้องน้ำถูกตำรวจคอมมานโดกองปราบคุมตัวมาบุกค้นห้องพักแห่งหนึ่งย่านประชาชื่น
หลังผู้ต้องหารายนี้ร่วมกับพวกบุกยิงคู่อริเสียชีวิต หก คน บริเวณสถานีขนส่งหมอชิดเขตจตุจักร หลังเข้าสู่ปีใหม่เมื่อปี ห้าเจ็ด ได้เพียงวันเดียว
ก่อนจะหลบหนีไปและใช้ห้องพักนี้กบดานหนีตำรวจมานานกว่าสี่ปีแต่สุดท้ายไปไม่รอดถูกตามจับได้ในที่สุด
ไม่ไม่ได้ทำหน้าที่อะไรผมทำงานอยู่ในนั้นครับทำงานที่นั่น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
การของนายสุรชัยครั้งนี้ตำรวจบอกว่า

อีกทั้งยังพบว่าผู้ต้องหารายนี้
มีพฤติการเป็นหัวหน้ากลุ่มกม.

ขณะกำลังตัดผมที่ร้านแห่งหนึ่งย่านเกษตรศาสตร์

ยังต้องตามจับผู้ต้องหาอีกสองคน

รู้ตัวว่ากบดานอยู่แถบชายแดน

พยายามฆ่าแล้วก็มีอาวุธปืน

สองคู่กรณีฝ่ายนู้นห้าคนตายหมด
ฝ่ายนี้สี่คนตายไปคนหนึ่งถ้าเขาเสียชีวิต
ในที่เกิดเหตุวันนั้นเป็นข่าวใหญ่ที่หมอชิดสองเมื่อ
ต้นปีห้าเจ็ด นครบาลจับไปแล้วคนหนึ่ง
แต่ตอนนี้เรารู้ว่าเขาหนีประกันไปแล้ว
แต่คนที่เราจับมาวันนี้ที่นำมาตรวจค้นเนี่ย
เป็นหัวหน้าแก๊งนะครับชื่อคุณชื่อ
นายสุรชัยหรือต้น
เป็นหัวหน้าแก๊งแล้วเราก็ยังตามอีกคนหนึ่งนะครับ
ตอนนี้ก็เราเราเฝ้าเฝ้าจุดเราไปแล้ว
ยังไม่เจอตัวแต่รู้ว่าเขามีความเคลื่อนไหว
เราเช็คแล้วถ้าโชคดีก็อาจจะได้

ที่เกิดขึ้นต้อนรับปีใหม่เมื่อปี ห้าเจ็ด
ชนวนเหตุจากวัยรุ่นสองกลุ่ม
ระหว่างกลุ่มกมสิบเอ็ดและกลุ่มวินมอเตอร์ไซค์
ขนส่งสายเหนือซึ่งมีเรื่องทะเลาะวิวาท
กรณีขนส่งผู้โดยสารในพื้นที่มาอย่างต่อเนื่อง
จนกระทั่งลูกน้องของนายสุรชัยถูกทำร้าย
จึงมีการเอาคืนโดยใช้ปืนจบปัญหา
สุดท้ายปลิดชีพไปหกคนและบาดเจ็บอีกห้าคน
ซึ่งก่อนหน้านี้ตำรวจจับกลุ่มผู้ร่วมขบวนการได้หนึ่งคน
แต่สุดท้ายหลบหนีไป ก่อนจะมาจับกุมหัวหน้าแก๊งได้
ซึ่งไม่ว่าวันเวลาจะผ่านไปนานเพียงใด
ตำรวจก็จะต้องเร่งติดตามตัวทั้งหมดกลับมาดำเนินคดี
ภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน